ใช้รถใช้ถนนที่ฉะเชิงเทราคือจริงๆแล้วเนี่ยมันกำลังจะถึงจุดกลับรถอยู่แล้วจุดกลับรถอยู่ใต้สะพานแต่รถกระบะคันนี้ลักไก่กลับรถซะก่อนแล้วก็มีรถบรรทุกพ่วงที่เขาก็ขับมาทางตรงพุ่งชนแบบเต็มๆเลยอะค่ะคุณผู้ชมลองดูเหตุการณ์ก่อนค่ะ
ชนเต็มเต็มแบบนี้เลยนะคะเหมือนกับว่าจุดตรงเนี้ยจริงแล้วเขาไม่ได้ให้กลับรถลักไก่กลับ
รถบรรทุกพ่วงมาทางตรงก็เลยพุ่งชนเข้าไปกลางลำเลยจุดกลับรถอยู่ด้านหน้าค่ะ
อยู่ใต้สะพานไม่เกินจากจุดนี้สักห้าร้อยเมตรได้นะคะ อีกนิดเดียวเอง
นี่ค่ะเกิดคำถามว่าโอ้ยแล้วคนขับรถกระบะคันนี้เป็นอะไรหรือเปล่า
ตำรวจสพบังน้ำเปรี้ยวไปตรวจสอบ
คุณผู้ชมดูสภาพรถนะคะหลายคนเห็นแล้วอุ้ยเป็นห่วงคนขับว่าจะเป็นยังไงบ้าง
คนขับเขาบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะนายมุธมัติพุ่มประดิษฐ์อายุ
มีอาการบาดเจ็บที่คอแล้วก็จุกแน่นน่ะนะคะสภาพรถอย่างที่เห็น
ไฟเลี้ยวแตกฝาถังน้ำมันหลุดก็ต้องนำส่งโรงพยาบาล
ส่วนรถพ่วงก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะรถพ่วงคู่กรณีก็จอดอยู่ตรงนั้น
คนขับชื่อว่านายสถาพรเครือแสอายุ
นายสมพรบอกว่าเขาไปรับสินค้าที่ระยองจะเอาไปส่งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
มาถึงจุดเกิดเหตุทางฝั่งเขามันเป็นสัญญาณไฟเขียว
แล้วเขาก็มาทางตรงปกติแล้วถนนมันก็โล่ง
จู่กระบะกลับรถมาเลยเลยเบรกไม่ทันพุ่งชนไปเต็ม
นายมุธมัติคนขับกระบะก็บอกว่ากำลังจะกลับรถ
ไม่เห็นว่ารถบรรทุกวิ่งมาตรงนั้นพอดี
ก็เลยเลี้ยวรถนะคะสุดท้ายก็เลยโดนชนเข้าไป
ติดคู่ขนาน แล้วทีเนี้ยทางมันเขียวตรง ครับ ผมก็มาปกติของผมทีเนี้ยพี่กาบักมาคู่ขนานแต่เขาตัดหน้ามันเหมือนกลับรถอะเพราะมันเป็นช่องกลับรถพอดีป่ะ
ครับ แล้วกำลังจะไปไหนครับพี่ อยุธยาออกมาจากไหน อ๋อมาจากระยอง อ๋อเหมือนเขาก็ตัดหน้า ผมกำลังจะไปอยุธยา มาจากระยอง ใช่ครับ
เราเนาะไหนมา ส่งส่งแฟน ส่งแฟน แล้วมาไงถึงได้ชนขนาดนี้ ผมจะเข้าผมจะกลับบ้าน ยูเทิร์นอยู่ อ๋อจะกลับบ้าน ครับ แล้วสิบแปดสิบแปดล้อมาไงฮะ มาทางตรง มามาตรงเลย

ตำรวจสพบังน้ำเปรี้ยวก็เลยบอกว่า
เดี๋ยวรอให้คนขับกระบะอาการดีขึ้นกว่านี้นิดนึง
ตอนนี้ก็ดูอาการก่อนที่โรงพยาบาล

ก็ต้องเรียกตัวคนขับทั้งสองฝ่ายไปคุยกันที่โรงพัก

แล้วก็เดี๋ยวต้องดูภาพจากกล้องหน้ารถด้วย
แล้วเดี๋ยวจะต้องแจ้งข้อหาแน่นอน
ว่าฝ่ายไหนผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีนะคะ

ใช่ค่ะแต่ยังดีที่ไม่บาดเจ็บอะไรมากค่ะ
อันนี้ก็เตือนเป็นอุทาหรณ์จริงนะคะ
ขับเลยไปอีกหน่อยเดียวอีกห้าร้อยเมตรก็ถึงจุดกลับรถแล้วค่ะ
คือต่อให้เลยไปสามกิโลห้ากิโลท่านต้องยอมนะฮะ
คือกลับกันแบบนี้กระทันหันเนี่ยไม่ทันจริงนะครับ